บางทีลายมือของเราเนี่ยอาจจะบ่งบอกว่าเราเป็นมหาเศรษฐีก็ได้
ไม่เชื่อลองไปดูนี้ดูว่าคุณมีลายมือมหาเศรษฐีหรือเปล่า
ถ้าคุณมีเส้นตรงใต้นิ้วนางหรือมีสัญลักษณ์ตัว วี
ใต้นิ้วนางลากลงมาตรงตรงๆแบบนี้นะ
ในอาณาบริเวณเขตตรงนี้นะ
ก็แสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะร่ำรวยเป็นเศรษฐี ตอนนี้ทุก คนก้มหน้าก้มตาดูมือตัว เองใหญ่โดยเฉพาะคุณ ชนะและ คุณใบตอง นะ ดู ซิว่ามี ลายเส้นที่เป็นเป็นลักษณะเหมือนขีดตรงๆหรือลักษณะตัววีแบบ ที่ คลิป มีเส้นตรง นะครับ อยู่ ใต้ นิ้วนาง นะครับ ถ้าคุณ มีเส้น ตรงใต้นิ้ว นาง หรือ มีสัญลักษณ์ตัววี นะครับ ใต้นิ้ว นางลากลงมา ตรง ตรงๆ แบบนี้ นะใน อาณาบริเวณเขต ตรงนี้นะ ก็ แสดงว่า
ให้เห็นเลยนะว่า ขีดตรงๆ ใต้นิ้วนางข้างซ้าย คลิปนี้โพสต์ใน ติ๊กต็อก ของ คุณเม เมหกสอง สี่ นะคะเขาบอก เลยว่าให้สังเกตให้ ดี ตรง ใต้นิ้วนางข้าง ซ้ายเนี่ยนะ มีเส้นตรงนะ ครับอยู่ใต้นิ้วนาง นะครับถ้าคุณมีเส้น ตรงใต้นิ้วนางหรือมี สัญลักษณ์ตัวV นะ ครับใต้นิ้วนาง ลากลงมาตรง ตรงๆ แบบนี้นะในอาณา บริเวณเขตตรงนี้นะ ก็ แสดงว่า

แล้วมันจะมีเส้นบางที่เป็นแนวตั้ง

แต่เส้นเหล่านี้จะบ่งบอกว่าคุณจะเป็นเศรษฐี
เป็นมหาเศรษฐีเป็นคน ร่ำรวย มีเงินมี ทอง คุณมี โอกาสที่จะร่ำรวยเป็น
โอ้ยใครมีบ้างไลน์มาบอกกันหน่อยสิ

มันก็เป็นเรื่องของศาสตร์ลายมือเนอะ
เป็นการดูดวงชะตาอีกแบบนึง
สำคัญสุดคุณ จะ มีไม่มี ก็ช่าง ทำมา หากิน ด้วย ก็ แสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะ ร่ำรวยเป็น เศรษฐี มีเส้น
ว่าแต่คุณชนะกับคุณ ใบตองเนี่ย เห็น ก้มนะครับอยู่ใต้ นิ้วนาง นะครับ ถ้าคุณมีเส้น
ดู อยู่นาน มี ไหมคะไอ้ ตัว วีหรือว่าแนว ตั้งของ เส้น ลายมือ ค่ะ ตรงใต้นิ้วนางหรือมี สัญลักษณ์ตัวV นะครับใต้นิ้ว นางลากลงมาจะ ตรงๆแบบนี้นะใน อ
เหรอคะ ไหนไหน โอ้ เห็นชัด เลยคุณ ชนะ ใช่ นี่ไง ใช่ก็แสดงว่าคุณมีโอกาสที่จะ ร่ำรวยเป็น เศรษฐีมหาเศรษฐ
เป็นเส้นอะไรฮะขอดูซิให้คุณผู้ชมช่วยดูหน่อย
มันเป็นเส้นตัววีหรือเป็น เป็นอักษร เส้นเขาเป็นอย่างนี้เลยนะ
เหรอคะยึกยืออย่างนี้เลย มันคือเส้นจนใช่ไหมครับ
มีจอจานนอนหนูเนี่ยครับ เลือนลางด้วยคุณชนะ
ก็เขาบอกว่าให้หาเส้นรวยอะแต่ดิฉัน มองมือคุณมันเป็นเส้นจนอะไม่เจอไม่มีเส้นตรง
นะครับอยู่ใต้นิ้ว นางนะครับ ถ้า คุณมีเส้นตรงใต้นิ้ว นางหรือมี สัญลักษณ์ตัว V ชัดด้วยนะ คุณ ชนะตัดมือทิ้งเลย ไหมคะ?ชัดเจนมาก
นะครับใต้นิ้วนางลากลงมาเป็น ตรงๆแบบ นี้นะ ใน อาณา บริเวณเขตตรงนี้นะ ก็แสเผื่อจะดีขึ้น เอายัง ไงดีเอ้ยแต่ผมว่าพอจะมีนะ

เล่นอะไรไม่รู้เรื่องเล่นอะไรไม่รู้เรื่องอะไรใบตอง
เอาสนุกสนานกันไปแต่ถ้าใครสนใจเรื่องนี้เข้าไปดู ติ๊กต๊อก เพิ่มเติม

นี่สนุกนี่ไม่สนุกก็ล้างไม่ออก
ก็สนุกด้วย ค่ะ ดูขำ

ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะว่ากันไป